ถ้าไม่รักกันจริงแบกเข้าเส้นชัยไม่ได้
นะคะ คู่รักจากหลากหลายประเทศ

ค่ะ กติกาคร่าวๆนะคะก็คือสามีต้องวิ่งแบบภรรยาที่มีน้ำหนักตัวไม่น้อยกว่า ห้าสิบ กิโลกรัม
หรือว่าถ้าหากว่าคิดว่าภรรยาแข็งแกร่งกว่าก็จะเป็นฝ่ายแบกสามีก็ได้
ขณะเดียวกันเปิดโอกาสให้คู่รักที่เพศเดียวกันมาร่วมแข่งขันรายการนี้ได้เหมือนกันค่ะ
ส่วนท่าที่เหมาะสมแล้วก็หลายคู่ใช้แข่งขันก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
เอาขาของคู่รักพาดบนบ่านะคะแล้วก็วิ่งเพื่อความคล่องตัว
ซึ่งตลอดเวลาการวิ่งระยะทาง สามร้อยแปดสิบ เมตรนะคะ
บรรดาคู่รักก็ต้องเจอกับอุปสรรคมากมายค่ะ
มีตั้งแต่ทางที่ลื่นความลาดชันของภูมิประเทศ
รวมถึงผู้ชมที่อยู่ข้างที่สาดน้ำใส่ตลอดทางค่ะ
และผู้ที่ชนะเลิศในปีนี้นะคะ ก็คือโจนาธาน ชไวเซิร์นะคะ
หนุ่มชาวอเมริกันพร้อมกับภรรยาชาวฝรั่งเศสชาลอตซียองค่ะ
ย้ายมาอยู่ที่อังกฤษกว่า เจ็ด ปีแล้ว

ทำสถิติใหม่ หนึ่งนาทีสี่สิบวินาที
ดีกว่าปีก่อนของตัวเองถึง ยี่สิบ วินาที
พร้อมกับได้สิทธิ์เป็นตัวแทนของอังกฤษนะคะ
ลงแข่งขันวิ่งแบกภรรยาชิงแชมป์โลกที่ฟินแลนด์ช่วงปลายปีนี้ค่ะ